เป็นทั้งนักกีฬาด้วยแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยนะคะ
มีใครบ้างมาเริ่มกันที่คนแรกดีกว่า

กับความฝันวัยเด็กกับเป็นนักบอลไง
แหมเห็นรูปร่างสูงโปร่งจมูกโด่งข่าวจั๊ว
ขายาวแบบนี้บอกได้เลยว่าน่าสนใจนะคะ
เจดยอมรับเลยนะคะว่าคลั่งกีฬาฟุตบอลไม่ต่างจากหนุ่มหลายคน
แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ดูแต่ว่าจริงจังถึงขั้นเตะเป็นประจำเลย
ว่างเมื่อไหร่ปุ๊บเข้าสนามปั๊บว่างปุ๊บเข้าสนามปั๊บ
ก็จะพาตัวเองไปสนามฟุตบอลนะคะเรียกว่าฟิตซ้อมไม่แพ้งานแสดงเลย
บอกว่าด้วยความอยากแข่งเป็นมืออาชีพเหมือนกัน
แต่พอคิดไปคิดมาจะทำจริงแล้วทางทิ้งวงการบันเทิงไม่ได้
การจัดเวลาก็ยังยากด้วยนะคะแต่ไม่ว่ายังไงฟุตบอลก็ยังเป็นกีฬาที่เจ้าตัวหลงไหลสุดๆเลยจ้า
เอาไปต่อละกันค่ะอีกหนึ่งหนุ่มที่ไม่ใช่แค่ฝันแต่ว่าเป็นนักกีฬาตัวจริงก็คือ

นี่คนนี้กำลังดังเลยคุณไตรฉัดมาตาล

เออนะคะนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ

ริวนี่ระดับเยาวชนทีมชาตินะจ๊ะ
แม้จะพักความชอบด้านนี้มาจับงานบันเทิงเต็มตัวนะคะ
แต่ก็ยังหาเวลาไปจับไม้ปิงปองอยู่

ตอนนี้น้องแข่งในระดับมหาวิทยาลัยอยู่ด้วย

คุณผู้ชมพูดถึงผู้หญิงนอกจากแจ๊กกะลีนแล้ว ส่งคนนี้เข้าประกวดเหมือนกันนะคะ คุณแมทพิรณีบอกเลยนะคะว่าเราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ
ว่าสาวคนนี้เขามีฝันที่เป็นฝันที่อยากจะฝันไปให้ถึง นั่นก็คือ คือฝันอะไร
เป็นนักกีฬาเทนนิสค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็เบาๆ เรื่องงานแสดง ลงแมทเลยมีโอกาสและมีความตั้งใจนะคะอ๋ อ ฟิตมาก
ที่จะไปให้ถึงคำว่าเป็นนักกีฬาค่ะ
ซึ่งความมุ่งมั่นนี้ก็ไม่ได้พูดลอยนะคะ
แต่เราจะเห็นมาตลอดว่าสาวแมทเนี่ยเขาลงสนามฝึกซ้อมบ่อยมากจริง
และนักเทนนิสที่น้องแมทปลื้มมากก็คือพี่บอลพาราดอน

นี่ไงไปคุมเองเลยอะ

ตอนนี้สาวแมทหลงไหลกีฬาเทนนิสสุดไปเลยค่ะ

สวัสดีเป็นหนึ่ง
สมัยก่อนเข้าวงการเนี่ยค่ะเจมส์จิเขาเป็นนักกีฬาลีลาศนะคะ หลายคนจำได้ค่ะ จริงเขาเอวพริ้วมาก แต่อีกหนึ่งความฝันของหนุ่มเจมส์เนี่ยตอนนี้ก็คือการลงวิ่งมาราธอนค่ะ ถึงขั้นโพสต์ขอกำลังใจผ่านทวิตนะคะว่า จริงเหรออ๋อ
กำลังเตรียมตัวฝึกซ้อม แม้จะทิ้งท้ายแบบน่า
รักนะคะว่าเอาจริงพี่ไม่รู้จะรอดไหมแต่บอกเลยกำลังใจแน่นค่ะ
ที่สำคัญเจมส์เขาฟิตจริงตื่นมาทุกเช้านะคะ
แล้วก็ไปวิ่งเชื่อว่ามาราทอนไม่ยากสำหรับหนุ่มคนนี้แน่นอนค่ะ
สู้เป็นหนึ่งมาตาเป็นกำลังใจให้นะ
สวัสดีเป็นหนึ่งมาตาสู้นะ
อินมากเลยนะมาตา มาตามาตา
ได้ยังไงแต่งตัวตามเต้ยประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย

รีบแต่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันเลิกคิดเราจะเป็นอีกมุมหนึ่ง